วันนี้มีหลากหลายเรื่องราวทั้งความคืบหน้าแล้วก็ข่าวใหม่ด้วย
แต่อยู่อยู่ค่ะลูกเขยของคนตายเนี่ยกำลังนั่ง
เหมือนกับว่าพูดคุยขอบคุณแขกที่มาร่วมงานนั่งดื่มเหล้ากันอยู่
พ่อตาซึ่งเป็นสามีคนตายค่ะ
เดินมานะอ้อมหลังมาเอาปืนเจาะหัวลูกเขยแล้วยิงกลางวงแบบนั้นน่ะ
แขกเคิกโอ้โห วิ่งกันจ้าละวันเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่เย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ตำรวจสพวังหงษ์เขาได้รับแจ้งเหตุมีการยิงกันนะคะ
ก็เลยลงพื้นที่ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นลานหน้าบ้านแบบนี้

แต่ว่าคนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
อาการสาหัสเลยชื่อว่านายธมินนุ่นนาแซงอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวร้อยเอ็ดค่ะ
ก็เป็นลูกเขยของมือยิงด้วย
มือยิงเนี่ยคือในเม็ดดวงแก้วอายุเจ็ดสิบแปดปีนะคะ
ตำรวจก็ไปจับตัวได้พร้อมกับปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
แล้วก็มีลูกปืนอีกสามนัด
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยก็รู้มาว่าคือบ้านหลังเกิดเหตุ
จะมีการชาปนกิจศพภรรยาของนายเม็ดคนก่อเหตุนะคะ
ก็เธอเสียชีวิตไปเนาะเพิ่งจะประชาปนกิจไป
ทีนี้ตอนบ่ายพอชาปนกิจอะไรกันเสร็จเนี่ย
เขาก็มีการจัดโต๊ะเก้าอี้นั่งกินคงกินข้าวตามภาษาเวลาจบงานศพนะคะ
เขาก็ขอบคุณแขกที่มาร่วมงานมาช่วยงานอะไรแบบนี้
นายธมินคนถูกยิงเนี่ยเป็นลูกเขยของคนตายและของคนก่อเหตุด้วย
ก็กำลังนั่งสังสรรค์กับเพื่อนบ้านที่มาช่วยงานศพ
อยู่ในเม็ดพ่อตาค่ะเดินออกจากบ้าน
แล้วก็เดินอ้อมกลับมาด้านหลังลูกเขย
ชักปืนลูกซองสั้นจ่อยิงเลย
โอ้โหแล้วคนยังนั่งอยู่ในวงเยอะแยะอะ
วิ่งหนีกันโอ้โหตะเลิศเปิดเปลืองไปหมดเลยนะคะ
เพลินวังเชียงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เขาให้การบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยก็คือ

ตอนนั้นแขกร่วมพิธีประมาณสักสี่สิบกว่าคนได้นะ
ก็เห็นว่านายธมินก็ไปเดินขอบคุณแขก
แล้วก็นั่งดื่มกินกับแขกที่โต๊ะในบ้าน
พ่อตาไม่พูดอะไรเลยจริง
ไม่มีการแสดงท่าทีไม่พอใจหรืออะไรมาก่อนเลยนะ
เอาตามที่เขาเห็นนะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
อยู่ก็เดินมาแล้วยิงเลย
เราก็เลยลองถามดูว่าเอ๊ะแล้วเขาเคยมีเรื่องบาดหมางอะไรมาก่อนหรือเปล่า
เพลินบอกว่ารู้มาอยู่เหมือนกันว่า
พ่อตาไม่ชอบลูกเขยคนนี้แต่ไม่รู้ว่าทำไมไม่ชอบ
เพราะเท่าที่เห็นลูกเขยก็ดูทำงานขยันขันแข็งดี
ช่วงบ่ายนะคะตำรวจชุดสืบสวนก็นำตัวในเม็ดผู้ต้องหา

ชาวบ้านก็มามุงดูกันเยอะนะเขาก็ถาม
ถามคำถามเดียวกับที่หลายคนสงสัยแหละว่า

ทำไมอะยิงทำไมก็ถาม
เขาไม่ตอบอะไรเลยนะคะนายเม็ดไม่ตอบเลย
พูดสั้นแค่ว่าทะเลาะกับมันมานานแล้ว
ทะเลาะกับลูกเขยมานานแล้วแค่เนี้ย ค่ะ

ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าผู้ต้องหามีอาการเครียด

บอกแค่ไม่ชอบลูกเขยคนนี้มีปัญหากันมานานแล้ว

คนก่อเหตุเลยนะส่วนลูกสาวของในเม็ด
ซึ่งก็เป็นภรรยาของนายธนินคนเจ็บอะ

ก็ไปดูอาการสามีเพราะว่าเจ็บสาหัส
นะคะเธอก็บอกว่ายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์

คือนึกออกไหมคุณเพิ่งจะเสียแม่ไปเนอะอืม
จะชาปนกิจศพแม่ตัวเองไป

คือตอนนี้เธอบอกไม่รู้จะต้องรู้สึกอะไรก่อนอะ

เอานี่เป็นปัญหาในครอบครัวที่เกิดขึ้นนะคะ